ดีกว่าคู่นี้นะคะจะเรียกเป็นคู่ยังไงดีอะ
พี่เวียสุกลวัฒน์ไหนบอกว่าโสดไง
แล้วยังไงไปกินข้าวกับใครเนี่ยมีคนตาดีเห็นมานะว่าเดี๋ยวนี้
พี่เวียเขาไม่ได้กินข้าวคนเดียวไปดินเนอร์
นี่จำกันได้ไหมคุณผู้ชมค่ะ

สาวคนใหม่ของพี่เวียเนี่ยคือใครกันนะ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะพี่เวียเขาโพสต์ภาพคุณค่ะ

สติ๊กเกอร์นี้คือพี่เวียเขาไม่ได้ปิดนะเราปิดเอง
ช่วยลุ้นกันนิดนึงนะฮะ

น้องชายร่วมวงการสุดที่รักของพี่เวียไง
เข้าใจยังที่พี่เวียเขาบอกขนลุกอะ
ขนลุกจริงมากินข้าวมาดินเนอร์หวานกับผู้ชายนะ

เขาก็บอกว่างงเหมือนกันงงกับภาพนี้
ดูเผินเนี่ยค่ะตัวเองใส่ชุดเดรสสีเหลือง
รู้แล้วก็รู้สึกแบบกินข้าวใต้แสงเทียน
กับชายหนุ่มสองคนมันก็ขนลุกนิดว่าอย่างนี้นะคะ จริงหรือเปล่า

เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่บอกว่าพี่เวีย
คิดว่าแหมจะเปิดตัวซะแล้ว
หวานฉ่ำที่แท้ก็พี่น้องกันนะคะ
แต่งงานขอกันได้เลยนะบรรยากาศได้นะ
บรรยากาศ พี่เวียอย่าหวั่นไหวนะบอกไว้นี้ บรรยากาศ ตัวจริงอยู่นี่ไอ้ข่าวเมาส์ข่าวลือตัวหลอกหลบไปนะคะ
ตัวจริงตอนนี้มีแต่น้องนัทนะ บอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อน
คู่นี้เขาเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากเลยนะคะแล้วการที่พี่เวียเนี่ยกลับมาทำรายการยูทูปของตัวเองนี้นะคะ

แต่ว่าไปนัดกับพี่เวียเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันจนหน้าเขาเหมือนกันแล้วนะ
ดูทรงแล้วเขาก็เป็นแบบว่าไทยบ้าน

พี่เวียคลิปนี้รูปนี้ลงไปเป็นนัด
แต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยขอตัวจริงแบบตัวจริงจริงได้ไหม
สาวสวยคนไหนจะได้คว้าใจพี่เวียไป